คือถ้าเป็นหน้าแรงปกติเนี่ยมันก็ขาดอยู่แล้วโดยทั่วไปทีนี้เนี่ยเมื่อวานเราก็มีการถกเถียงกันว่า
ไม่น่าจะได้อะจะคั้นน้ำมะม่วงออกมายังไงอะ เดี๋ยวก่อนแม่แม่ชิมก่อนความเปรี้ยวเท่ากันไม่ต้องชิมทั้งสองอย่างแม่ชิมอะไรก่อนอะ ชิมมะม่วงกับอะมะม่วงแล้วเดี๋ยวไปมะนาวนะ อันนี้มะม่วงแต่ว่าพี่ลองชิมมะนาวก่อนมะนาวมันก็จะมี เปรี้ยวมากเลยใช่ไหมไม่ไหว
ความเปรี้ยวอีกแบบนึงโอ้โหดูหน้าสิ เอาไปต้องชิมนะ พี่หนุ่มลองไหมล่ะ ไม่เอาไม่เอาพี่พี่แสบท้องอยู่เนี่ย

พร้อมกันนะคุณผู้ชมสมมุติเรากินต้มยำอืมต้มยำปกติเราก็มีแบบใส่มะขามเปียกบ้างในบางที่อ่า
โอเคมีมะนาวใส่ลงไปแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช่มะนาว
เราใส่มะม่วงลงไปอย่างนี้มะม่วงเอาไปต้มอะ
มันก็ไม่ใช่ฟิลแล้วถูกไหมแต่ถ้าเป็นประเภทยำ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยำปกติเราใส่มะนาวใช่ไหมอะ ถ้าสมมุติเราไม่ใส่มะนาว
เราเอามะม่วงไปยำอย่างนี้มันยังโอเคพอได้แต่มันไม่ใช่ทุกอย่าง
ที่จะใช้มะม่วงไปแทนได้ไงส้มตำมันใช้อะไรที่มันเหมือนเมื่อก่อนไปบ้านพี่หนุ่มแหม่ม
เขาจะมีไอ้ตัวเปรี้ยวเขาเรียกว่า มีมะกอกมีมะกอก ไม่ใช่มะกอก
ตะลิงปิงได้มะกอกได้มะกอกเปรี้ยวอะได้เออไปบ้านพี่หนุ่มแหม่ม
มันจะมีแต่โจทย์วันนี้เขาคือให้มะนาวเป็นมะม่วงไงแม่มะขามเปียก
ตัดออกมันไม่ได้ คือเอามาแทน แทนความเปรี้ยวได้แต่ ปลาหมึกนึ่งมะนาวอะแม่อะ
ไม่ไม่ได้หรอกรสชาติไม่เหมือนกันนะ ใช่ มะนาวขวด มะนาวขวดละอะ
ก็อย่างที่บอกมันก็คือมะนาวนี่แหละแต่มันมีการคัดเกรดอาจจะเป็นคนละเกรด
คุณต้องเอาผ้าปิดไปก่อนนะคุณเอาผ้าปิดก่อนนะคุณเอาผ้าปิดนะฮะ มะนาวขวดล่ะ
ปกติมะนาวขวดถ้าพี่เห็นมันก็จะมีหลายเกรดบางทีเนี่ยมะนาวพอมันอยู่นานมันจะเหลืองใช่ป่ะคะ
บางทีเขาก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็มาคันออกมาเป็นน้ำมะนาวก็มี
มะนาวปลอมล่ะน้ำมะนาวปลอมอะอ๋อมะนาวแบบที่มันใส่กรดอะไรสักอย่าง
ที่แบบทำให้มันเปรี้ยวอะ มันเหมือน
ฐานะที่ไปกินอาหารมาเยอะ เปรี้ยวเนอะ
แต่มันไม่เปรี้ยวปี๊ดอย่างนั้นอะคือมันแบบว่ามันทำอาหารไทยไม่ได้
มันไม่เหมือนกันจริงค่ะมะนาวกับ มะม่วง จริงไหม มะนาวด้วยพี่ มันไม่เหมือน
พอกันไหมเออความเปรี้ยวพอกันไหมจริงมันเปรี้ยวไม่เหมือนกันพี่หนุ่ม
แต่ดูตานะ คือ โอ้ชิ้นใหญ่สิคะชิ้นเล็กไปนั้นน่ะ จี้อะ
เนี่ยนะ เดี๋ยวชิ้นเล็กไม่รู้สึก ไม่ได้หรอก ไม่ได้เมย์มันต่างกันโดยสิ้นเชิง
ได้ใช่ไหมมันไม่ได้ มันไม่หอมพี่หนุ่ม
ม่วงมันไม่หอมเหมือนมะนาวมะนาวมันหอมคือส่วนใหญ่อะ
อาหารที่ใช้มะนาวนะนอกจากรสเปรี้ยวแล้วอะ มันเพื่อความหอมด้วยพี่นึกออก
พี่เป็นคนไม่กินเปรี้ยว ไม่เอา อันนี้ต้องกินแล้วล่ะพี่ชิมนิดนึง
หนูหนูชอบกินเปรี้ยวพี่ดังนั้นเนี่ยพอเวลาชอบกินเปรี้ยวอะ
ในอาหารหลายอย่างคือการบีบมะนาวไปสุดท้ายเพื่อเพิ่มกลิ่นให้มันหอม
ดังนั้นพอเวลามาไปหาอะไรมาทดแทนบางทีมันอาจจะแทนได้ไม่เหมือนอะ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย